งาน ทำไมเจออะไรเกิดขึ้นอยากจะรู้ จังเลย อ้าว ปูพงศิษฐ์ งานเข้าบอก งานนี้มีเสียวเหลือเกินอัน นี้ดิ
พี่ปูพงศิษย์นะฮะเจอมือปืนตัวจริงนะครับฝากตัวรับใช้นายกลางผับดังนี่
คืออย่างนี้บอกกลุ่มนักเที่ยวนะครับเป็นแฟนคลับของพี่ปูพงศิษฐ์คัมภีร์เนี่ย
มีเสียวมากนะครับเมื่อมีหนุ่มคนนึงเนี่ยขอจับมือ
ขณะที่ปูเล่นคอนเสิร์ตในผับนะฮะที่อำนาจเจริญแต่อยู่ดีเนี่ยนะครับก็ชักปืนขึ้นมา
ชูขึ้นนะก็เลยมีการเกิดการยื้อแย่งนะฮะบอกมีผู้หญิงคนเนี่ยกำลังแบบว่าไลฟ์สดอยู่
ก็เลยได้คลิปนี้กลับมานี่นะฮะนี่นี่พี่ปูก็ไปแย่งเอง
อ้าว อ้าวแล้วเอาปืนเข้าไปได้ไงยะ ปูแย่ง

เขาบอกอย่างนี้เมื่อเวลามาสักสิบเอ็ดโมงนะครับผู้สื่อข่าวได้มีการรายงานนะครับ
ว่าหลังจากที่หญิงสาวคนหนึ่งได้มีการโพสต์คลิปลงในเฟซบุ๊คส่วนตัว
พร้อมระบุว่าต้องดูให้จบถึงกับชักปืนด้วยเหรอ
เรื่องแค่นี้เองทั้งนี้คลิปดังกล่าวนะครับ
คลิปภาพเหตุการณ์ขณะที่หญิงสาวนะครับกำลังไลฟ์ตัวเองสดอยู่นะครับ

โดยในภาพนะครับมีคุณปูพงศิษฐ์คำซ้อยไม่ใช่ ปู พงศิษฐ์คัมภีร์คุณปี คำสิทธิ์คัมภีร์ ที่ ใช่คนละคนแล้ว กำลังเล่นคอนเสิร์ตระหว่างนั้นนะฮะมีชายวัยรุ่น
ก่อนที่ปูเนี่ยนะครับจะเดินเข้าไปแล้วก็แย่งปืนมา ความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องราวของเหตุการณ์นี้นะฮะมีรายงานบอกว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับที่สภ.เมืองอำนาจเจริญ สามารถจับกุมตัวชายดังกล่าวได้แล้วนะครับทราบชื่อต่อมาภายหลังว่าพันอากาศเอกภพไตรนาคสุวรรณ ทหารสังกัดกองทัพอากาศ ซึ่งมีการแจ้งข้อกล่าวหาอุ๊ย
ในข้อหาพกพาอาวุธปืนในที่สาธารณะและข่มขู่
อย่างไรก็ตามนะทางต้นสังกัดของพันอากาศเอกนะครับ
พบไตรนาคสุวรรณเนี่ยนะฮะได้ดำเนินการยื่นหลักทรัพย์ประกันตัวออกไปเรียบร้อยแล้ว
จากการสอบถามนะครับผู้จัดการปูพงศิษย์นะครับบอกว่า
หลังเกิดเหตุตนได้มีการไปแจ้งข้อหาพยายามฆ่าเอาไว้
แต่ทางตำรวจเองเนี่ยนะครับแจ้งความผิดในสองข้อหาก็คือพกพาอาวุธปืนแล้วก็ข่มขู่
เนื่องจากตรวจพบว่าปืนกระบอกดังกล่าวไม่ได้มีการขึ้นลำเอาไว้
เบื้องต้นนะฮะจากการสอบสวนนะครับทราบว่านายทหาร นายเนี้ยเป็นแฟนเพลงของคุณปูพงษ์สิทธิ์ เล่น อะไรนะ

อะไรวะ จริงเหรอ

หรือคุณปูพงศิษย์แกอาจจะได้ยิน

มองไม่เห็นหรอก ขอเพลงที่มีปืนหน่อยอะไร
มีด้วยเหรอวะ ขอเพลงที่ เหรอ ไม่ เออแล้วปืนก็เลื้อยออกมาอย่างนี้ไม่เขาเป็นเพลงเขาไง
เวลาอยู่บนเวทีแสงมันใหญ่เรามองเข้าไปมันไม่เห็นอยู่แล้ว

เข้าไปเข้ามารับถึงเรื่องหมดเลยนะ
สตอเอาไอ้ไข่ผมไม่ให้พอยต์นั่นแหละ ไม่มี
เอาคืนมาเลย ไม่มีเอาเอาอีกข่าวหนึ่งดี
เอาข่าวนี้ดีกว่าหยกแอมก็งานวันเกิดแม่กีต้า

อันนั้นคือมนต์สิทธิ์คำสร้อยไม่ใช่พงศิษฐ์คำ

ลองเป็นกูอ่านแล้วผิดสิโอ้โหมึงจะย้ำอย่างนั้นอีกสามวันสามคืน

หรือตั้งแต่วันนี้รายการครบรอบกี่ปีแล้วสองยังสองปี

แต่ถ้ากฎกติกาของข่าวใส่ไข่ในการรับชม